เทศกาลเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้พัก
นอกจากจะดูแลเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางแล้ว

พวกนี้จะใช้ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับขนยาเสพติด

ที่สระบุรี โอ้โห โอ้โห
ดูสิครับคุณผู้ชม ผมมันเอารถมาดัดแปลงไง นี่แหละครับ รถใหญ่เนอะ
มันจะใช้ช่วงนี้แหละ ช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้แหละ
พวกนี้แหละเจ้าหน้าที่วุ่นเนี่ยมันจะจ้องลงมือ
นี่คือไอซ์น้ำหนักหกร้อยห้าสิบกิโลกรัมคุณผู้ชม
มีปืนเครื่องกระสุนปืนรถยนต์รถบรรทุกลมสามคัน
เป็นของกลางที่ตำรวจกองปราบปรามนะครับตรวจยึดได้
แล้วก็จับกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดสิบสองคน
จับกลุ่มได้ที่ไหนที่ผมบอกจะใกล้กรุงเทพอะ
อำเภอเมืองสระบุรีแล้วนะครับจ่อแล้วจ่อแล้ว
จะเข้ากรุงเทพมหานครแล้วช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานี่แหละ
เพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ ตำรวจเปิดเผยบอกว่า

สกัดจับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดในครั้งนี้
ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับรับสารภาพโดยมีนายอนุรักษ์
อายุสามสิบสามปีคนนี้หัวหน้าแก๊งเลยเล่าบอกว่า
เขารู้จักกับนายทุนเครือข่ายยาเสพติดบาก้าชื่อบาก้า
สมัยติดคุกอยู่นู่นเรือนจำสมุทรประการนู่น
ออกจากคุกมาก็รับว่าจ้างเลย
ได้เท่าไหร่สามแสนห้าหมื่นบาทผมบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าไม่ได้ใช้นะครับ
อะไรเกี่ยวกับยาเสพติดยาเสพติดมีสองอย่างครับไม่ตายก็ติดคุก
นี่แหละรับจ้างมาสามแสนห้าลักลอบขนยาเสพติด
จากพื้นที่ภาคอีสานจะเข้ากรุงเทพอยู่แล้ว
นายอนุรักษ์ก็ชักชวนวัยรุ่นแถวบ้านเฮ้ยอยากได้ตังค์ใช้เปล่า
มามาช่วยงานพี่พี่ให้สองหมื่นเขาทำมาแล้วสามครั้งคุณผู้ชม
เบื้องต้นจึงแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เพื่อจำหน่ายมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีนะครับผมบอกแล้วไม่ได้ใช้ตังค์